ปอและโรเบิร์ตนะฮะสองชายหนุ่มที่อยู่บนเรือ
เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือไปรับทราบข้อกล่าวหาแหละเพราะเขาถูกออกหมายจับ
ใช่ สามข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แล้วก็เรื่องของใบอนุญาตเรือเรื่องของใบอนุญาตในการขับเรือ
ข้อหาทำให้เขาเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจสอบปากคำเกือบทั้งคืนเลยนะ

ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ สองแสนบาทต่อคนนะ
ปอเนี่ยสองแสนเบิร์ตอีกสองแสนนะครับ
ได้สอบปากคำนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปเจ้าของเรือสปีดโบสต์

ฝ่าฝืนการใช้เรือโดยไม่รับใบอนุญาตเดินเรือผิดเขต
แล้วก็กระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนนายภัยบูลตีการจนานันต์นะฮะหรือว่าโรเบิร์ตนะครับ
โดนข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และฝ่าฝืนการใช้เรือโดยไม่รับอนุญาตเหมือนกัน

เมื่อวานนี้ทั้งคู่เดินทางมาพร้อมทนายความเพื่อขอยื่นประกันตัว
โดยทางพันธ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
ระบุว่าตำรวจให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสอง
โดยใช้หลักทรัพย์ประกันเป็นเงินคนละ สองแสน บาท

ห้ามไปยุ่งเกี่ยวหรือข่มขู่พยาน
และต้องมาให้ปากคำกับตำรวจตามนัดหมาย
เมื่อวานนักข่าวทุกสำนักจริงนะฮะ
ไปรออยู่ที่สพเมืองนนทบุรี
รอว่าเมื่อไหร่ปกับเบิร์ตจะออกมา

นักข่าวเนี่ยโอ้โหรุมจ่อไมค์ถามเลยนะครับ
นายโรเบิร์ตเดินออกมาจากห้องสอบสวน
คือแทบจะไม่ปริปากนะคุณนะ

แต่ประบุสั้นแบบนี้ครับให้ฟังกันเอง
วันนี้จะเปิดปากทั้งหมดฮะจะเปิดเผยข้อเท็จจริงอะไรต่างเนี่ย
เราต้องรอดูว่าปอจะพูดอะไรอีกนะฮะ
แต่นี่เท่าที่ดูท่าทีหลายคนก็จับพิรุษว่า

มาแถลงข่าวกับสื่อก่อนหน้านี้เลย
อืมนะฮะด้านของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แล้วก็ผู้การก็คุมตอนที่กระติกแล้วก็แซนให้สัมภาษณ์ต่อสื่อด้วยนะครับ
เปิดเผยหลังจากที่กระติกและแซนให้สัมภาษณ์ต่อสื่อแล้วนะครับ
การก็มานั่งโต๊ะตรงนี้แหละ
บอกว่าตำรวจสอบปากคำพยานบุคคลไปแล้วแปดปากนะครับ
ส่วนแนวทางการสืบสวนที่ตั้งไว้
ตั้งประเด็นใดทิ้งไว้ยังไม่ตัดสักประเด็นออกนะครับ
และการที่ให้พยานเล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟัง
ให้สาธารณะฟังเพื่อให้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
พยานที่สอบก็สอบตามคำให้การ
ซึ่งจะให้การยังไงก็ได้

ตำรวจไม่ตัดทิ้งสักประเด็นนะครับ
พยานหลักฐานไหนที่มองดูไม่มีน้ำหนัก
และหากไม่มั่นใจในคำให้การของพยานบางคน

พิสูจน์หลักฐานในการนำเข้าเครื่องจับเท็จ

ยืนยันว่าทุกอย่างพิสูจน์ด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงการใช้โทรศัพท์ของผู้เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ได้ให้ปอทหรือว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

เก็บรวบรวมข้อมูลแต่ละคนไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ

ก็ต้องตรวจสอบทีละประเด็น

อะไรที่น้องนักข่าวสงสัยเนี่ย
มันต้องไล่ประเด็นตำรวจไม่ทิ้งสักประเด็นนะฮะ
อะไรเกิดขึ้นบนเรือต้องสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วก็ยืนยันในคดีนี้ไม่มีใครมาแทรกแซงได้
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้ตาย
พยานบุคคลคนไหนที่ฟังแล้วดูยังไม่มีน้ำหนัก
หรือไม่เจือสมกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราก็ได้ประสานทางกองพิสูจน์หลักฐาน
เอาเข้าเครื่องจับเท็จนะครับในบางในบางกรณี
ที่เรายังไม่มั่นใจในคำให้การของพยานบางคน
คือทุกอย่างจะพิสูจน์ได้ด้วย พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะฮะ
ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ยังไม่จบนะฮะสำหรับคดีของคุณแตงโม
ค่อยไล่ไปทีละเบรกทีละเบรกนะฮะ
จริงนะดิฉันอยากรู้เรื่องเสื้อของโรเบิร์ตเหมือนกัน
ว่ามันเป็นเพราะอะไรไปขึ้นเรือ
แล้วเสื้อมันขาดมันเกิดเหตุการณ์อะไรบนเรือหรือเปล่า
ประเด็นนี้มีมีแน่นอนฮะ
คนในโลกโซเชียลเปิดเผยภาพโรเบิร์ตยืนอยู่บนเรือ
ใส่เสื้อลักษณะสีเทาแขนสั้น
แล้วก็ตรงนี้ตรงไหล่มันขาด
เดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวมาเจาะกันนะครับ ใช่ค่ะ